อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่มีคนหายตัวออกไปจากบ้านแล้วสุดท้ายถูกพบกลายเป็นศพนะคะ
คือเรื่องนี้ค่ะมีผู้หญิงคนนึงเขาหายตัวออกไปห้าวันก็คือตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหาคม
เพื่อนก็ประกาศตามหาผ่านทางเฟซบุ๊กนี่นะคะ
แต่สุดท้ายถูกพบกลายเป็นศพอยู่ในพงหญ้าข้างทางอะค่ะแล้วก็มีรถจักรยานยนต์อยู่ตรงนั้นด้วยที่จังหวัดระยองค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นชาวเชียงรายนะคะ ครับ
ก็จะมีภาพกับข้อความเมื่อสักครู่นี้ที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเพื่อนเขาโพสต์เพื่อตามหา
นางสาวจันทิมาหรือออมอายุยี่สิบปีเป็นชาวเชียงรายนะคะ
ในเพจเฟซบุ๊คชุมชนคนรักบ่อวินบอกว่าเธอหายไปสิบเก้าสิงหาคม
ถูกพบเป็นศพช่วงเย็นเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม
อยู่ในพงหญ้าริมถนนสายปลวกแดงบ้านสะพานสี่อำเภอปลวกแดงนะคะตรงนี้ค่ะ
สภาพศพก็คือคว่ำหน้าศพคือบวมอืดนะคะอยู่ที่โคนเสาไฟฟ้า รถจักรยานยนต์ก็อยู่ข้าง
ก็ล้มคว่ำอยู่ตรงนั้นมีถ้วยโฟมอาหารด้วยอะค่ะเจ้าหน้าที่นำศพส่งไปโรงพยาบาลปลวกแดง
เพื่อนของผู้เสียชีวิตค่ะนายณัฐพลจันทราหรือเมย์อายุยี่สิบเก้าปีเป็นสาวประเภทสองนะคะ
บอกว่าคือผู้ตายเนี่ยเลิกกับแฟนแล้วก็ไปอยู่กับเมที่บ้านเช่าบริเวณบ้านสะพานสี่
อยู่ด้วยกันมาเดือนนึงแล้วอะค่ะคืนวันที่สิบเก้าสิงหาคมก็นั่งดื่มนั่งกินกันนะอยู่ในห้องพัก
ตัวผู้ตายก็ไม่ได้มีอาการเมาขนาดถึงขั้นที่ไม่มีสติอะไรก็ยังพอมีสติคุยกันรู้เรื่อง
แต่พอผ่านไปสักประมาณห้าทุ่ม ผู้ตายบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนนะ ที่ตลาดปลวกแดง
แล้วก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้านะคะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปพอออกไปปุ๊บหายไปเลยค่ะ
ติดต่อไม่ได้อีกเลย ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เมย์บอกว่าก็ได้มีการโพสต์ประกาศตามหาผ่านทาง เฟซบุ๊ก
แล้วก็ไปแจ้งความคนหายช่วงเช้าเมื่อวานตำรวจสพปลวกแดงเขาก็พยายามจะแจ้งความคืบหน้า
มารู้อีกทีก็คือช่วงเย็นคือมารู้จากข่าวว่าออมกลายเป็นศพไปซะแล้ว

พอดีว่าเออจะเอารถไปทำงานอย่างเงี้ยน้องก็ไม่รับสาย
ทุกทีน้องเวลาน้องออกไปไหนหนูไลน์หาน้องก็จะตอบหนูตลอด

ส่วนนายชายานนท์เมืองแพนอายุยี่สิบเอ็ดปี
สามีของผู้ตายบอกว่า
อยู่กินกับผู้ตายมามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุสองขวบ
แต่เลิกกันไปได้สักประมาณเดือนนึง
ต่างคนก็ต่างไปมีแฟนใหม่นะคะ
นี่นะคะ เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่ถนนสายปลวกแดงบ้านสะพานสี่ฝั่งขาออกจากอำเภอปลวกแดง
ก็มีกู้ภัยปลวกแดงชุดที่เข้าไปเก็บศพอะค่ะ

กู้ภัยบอกว่าถนนเส้นนี้เป็นทางตรง
แล้วก็มีช่วงที่เป็นทางโค้งด้วย
แต่ปัญหาก็คือไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะ
นายชิงชัยเหมบุรุษกู้ภัยปลวกแดงบอกว่า
มีชาวบ้านที่เป็นคนหาปลาค่ะเขาได้กลิ่นเหมือนกลิ่นเหม็นเน่าโชยมา
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สุดท้ายพบศพผู้เสียชีวิตนะคะ
จากสภาพศพที่เจอค่ะ กระโหลกแตกค่ะ
คาดว่าอาจจะถูกกระแทกเหมือนกับกระแทกกับโคนเสาไฟฟ้า
แขนขาไม่หักนะคะศพขึ้นอืดจนใบหน้าดูไม่ออกว่าเป็นใคร
รถจักรยานยนต์ไม่มีร่องรอยการถูกเฉียวชน
เส้นทางตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะทางโค้งอันตราย
แล้วก็มีอุบัติเหตุบ่อยค่ะกู้ภัยบอก
จากสภาพศพกู้ภัยบอกว่าจากการประเมินเบื้องต้นนะคะ
อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าน่าจะเป็นการขี่รถจักรยานยนต์
แล้วเสียหลักตกข้างทางไปชนเสาไฟ
เพราะมันมีร่องรอยรถถากเข้าไปในพงหญ้าด้วยค่ะ มีรอยเฉียวชนอะไรไหมคะ ไม่มีเลย ไม่มีครับไม่มีครับ น่าจะล้มเองครับไม่ไม่
ทีมข่าวก็เลยทดลองดูนะคะ
ขับรถตามเส้นทางที่ผู้ตายออกจากบ้านเช่า
ไปจนถึงจุดเกิดเหตุประมาณ แปดจุดห้า กิโลเมตรค่ะ
ผู้ตายใช้ถนนฝั่งขาออกจากอำเภอปลวกแดง
นั่นหมายความว่าอาจจะไปหาเพื่อนเสร็จแล้ว
แล้วก็กำลังจะขี่รถกลับบ้าน
แต่อาจจะมาประสบอุบัติเหตุซะก่อนนะคะ

ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

ถึงจะสามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนได้
ตอนนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็กำลังเดินทางมาจากจังหวัดเชียงราย
เพื่อมารับศพลูกสาวไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ